เอาล่ะในช่วงแรกนะครับไปดูเรื่องราวแปลกกันหน่อย

อันนี้ดูจนเบื่อแล้วตรงอย่างอื่นแปลกกว่า
แต่ดูยังไงก็แปลกตลอดเลย

แต่ที่จะพาไปดูมันแปลกจริง

หลากหลายสีจริงโอ้โหไปดูกันหน่อย

ทางนี้ก็ปลาไหลอีกเหรอพาไปดูปลาไหล
เป็นพ่อปลาไหล่นี่แหละ ไปดูปลาไหลไม่เกี่ยว

เหมาะกับคุณชนะเลยสีอะไรคะคุณสีสวยตามภาพที่เห็น

ขาวสีชมพูแต่มันออกจะส้มเข้ม

สีสวยที่เห็นอยู่นี้เป็นของนายวีร

ปีเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านวัง
หงใต้ ตำบลวังหงษ์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ

โอ้โหหัวกระดายไม่แห้งเปียกอยู่ตลอดเวลา

มีคนไปเยี่ยมเยี่ยนไปขอดู
โอ้โหมากันเพียบเขาเชื่อกันว่า
จะมาให้โชคให้ลาบ

ใช่ ไปดูกันหน่อย

เขาทำธุรกิจมาก่อน
ตอนแรกเนี่ยทำไปทำมาโอ้ยไปไม่รอด

พอทำไปทำมาขายมันด้วยซะเลย

เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา

แล้วในคืนนั้นนะครับคุณวีรพงศ์เนี่ย

เสร็จนำปลาเนี่ยไปปล่อยลง

โอ้โหราวกับมีประกายสองแสง

ก็เลยจับมันออกมาแยก

ชาวบ้านโอ้โหมานี่ก็บอกกันเลยนะ

ปลาไหลเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนสีได้

มีสีเหลืองสีแดงสีทอง

ดูตามภาพเอาแล้วกันว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
บอกเนี่ยดิฉันคิดว่าสามตัวตัวละสีก็มองหาใหญ่เลย
แต่นี่คือตัวเดียวเปลี่ยนสีได้สามสี
สีเขาว่ากันอย่างนั้นก็สังเกตให้ดี
แล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาเชื่อกันว่าหน้าตามันละไม้คล้ายกับคน
คล้ายกับคุณน่ะสิ ไม่ใช่

ปลาไหล่นี่แหละ โอ้ยคุณชนะ

แพร่ ไปที่แป้
เออไปดูแพร่เนอะ ไปดูไหมไปดูไหม

ดูตรงนี้ก็คล้ายแล้วคุณ

ใช่ไหมดิฉันหันไปคนก็เหมือนปลาไหลนะ